หนุ่มจ๋าถ้าอยากได้ใครเป็นแฟน
ต้องสร้างความประทับใจให้ดอกไม้

สงสัยผู้ชายคนนี้จะเข้าใจผิดค่ะ

ไม่ได้ค่ะผู้หญิงคนนี้กลัว
กลัวมากจนถึงขั้นถ่ายคลิปไว้

มันบุกรุกมาขนาดนี้
ตำรวจจะทำอะไรให้ได้หรือยัง
หรือต้องรอให้มันเข้ามาถึงตัว
นี่คือในบ้านเรามีรั้วก่อนเข้าบ้าน

มันจะมาถึงตัวจะให้ทำยังไง
ไม่เข้าใจกฎหมายใครใกล้ชิดตำรวจปรึกษาหน่อยเถอะค่ะ

พยายามจะสบตาแล้วก็ส่งจดหมายเข้ามาว่าขอเป็นแฟน แต่มันหลอนค่ะมันน่ากลัวค่ะ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเจอกับผู้หญิงคนนี้ที่เอาเรื่องราวนี้มาโพสต์นะคะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
และประสานให้เธอเดินทางไปแจ้งความด้วยนะที่สพพระนครศรีอยุธยา
เธอก็เล่าให้ฟังทั้งหมดเลยบอกช่วงหัวค่ำวันอังคารที่ผ่านมานี่เองพี่
จู่ชายเพื่อนบ้านในคลิปเดินเข้ามาในรั้วบ้านหนูเลย
มายืนส่องยิ้มอ่อนยิ้มหวานอยู่ที่หน้าต่างตรงห้องนอน
ถ้ำมองก็ยังกวักมือเรียกหลานสาวที่อยู่ในบ้านให้ออกมารับจดหมายแต่หลานสาวก็กลัวไม่ได้ออกไปก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ส่งให้เธอดู
ตอนนั้นเธอยังไม่เลิกงานนะคะก็เลยโทรศัพท์บอกญาติ
เดินมาดูทีมีผู้ชายมาแอบดูอยู่ข้างบ้านแบบนี้
กระทั่งมาเจอชายถ้ำมองเกิดการโต้เถียงกันระหว่างญาติกับผู้ชายคนนี้นะคะ
โดยผู้ชายคนนี้ก็เลยสุดท้ายละฝากจดหมายถึงเธอผู้ที่ไม่อยู่บ้าน
หลังจากนั้นเดินออกจากบ้านไป ซึ่งจดหมายของชายถ้ำมองระบุข้อความทำนองว่า

บ้านหลังนี้เธออยู่กับหลานนะแต่เธอก็กลัวแหละวันไหนที่หลานไม่อยู่แล้วต้องอยู่คนเดียวเนี่ยโอ้โหถ้ามาเจอแบบนี้เธอก็บอกหลอน
แล้วถ้าเข้ามาถึงตัวเธอได้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะตำรวจบอกว่าพันตำรวจเอกประเวศศรีนาคผู้กำกับการสภพระนครศรีอยุธยาทราบตัวผู้ชายคนนี้แล้วเพราะว่า เป็นเพื่อนบ้านนั่นแหละนะคะ
และจากการตรวจสอบประวัติพบว่าเคยต้องโทษคดีเกี่ยวกับยาเสพติดออกจากออกเข้าออกเข้าเรือนจำเป็นประจำครั้งหลังสุดพ้นโทษออกมาไม่นานค่ะ
หลังจากนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะออกหมายเรียกนะเรียกตัวมาคุยหน่อยซิมาสอบสวนแล้วก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหา
ก่อความเดือดร้อนรำคาญและบุกรุกเคหสถานยามวิการต่อไปค่ะ
แต่พูดถึงใจผู้หญิงนะไปแจ้งความเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช่ว่าเขาจะถูกดำเนินคดี